ที่จังหวัดราชบุรี ชาวบ้านตกใจมากไปเจอศพของผู้หญิงมีรอยสักเต็มตัวเลยนะฮะ
และนอกจากนี้พบว่าที่ร่างกายของศพเนี่ยมีเงินติดตัว ยี่สิบ บาท แล้วก็มีลอตเตอรี่อีกหนึ่งใบ
เจ้าหน้าที่ครับเร่งมาตรวจสอบครับตำรวจสภ.เมืองราชบุรีรับแจ้งจากแม่ค้าขายอาหารเจ
แถวแถวริมเขื่อนรัฐประชาพัฒนาครับถนนวรเดชในตัวเมืองราชบุรีพบศพคนลอยน้ำขึ้นมาฮะ
อยู่ในแม่น้ำแม่กรองที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นศพของผู้หญิง
สภาพศพเนี่ยนอนหงายนะฮะสวมเสื้อยืดแขนสั้นสีดำกางเกงขายาวสีเหลือง
แล้วลอยมาติดกับกอผักตบชวาห่างจากฝั่งไปประมาณหนึ่งกิโลเมตร
นำร่างขึ้นมาตรวจสอบแล้วพบว่าที่คอของศพเนี่ยสวมตะกรุด
แขนซ้ายมีรอยสักรูปนกฮูกครับหัวไหล่ซ้ายมีรอยสักตัวเอ็น
หน้าอกซ้ายมีรอยสักรูปหัวใจแล้วแผ่นหลังก็มีรอยสักยันเก้ายอดครับ
ตามร่างกายไม่พบบาดแผลจากการถูกทำร้ายแต่อย่างใดคาดว่าตายมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองวัน
ในตัวของผู้ตายนะครับตรวจสอบมีกระเป๋าสตางค์สีน้ำตาล
และมีบัตรประชาชนระบุชื่อนางสาวสุวรรณีถึกเจริญอายุ สี่สิบสี่ ปี
ชาวจังหวัดราชบุรี มีเงินสด ยี่สิบ บาท มีลอตเตอรี่ หนึ่ง ใบครับ
ในงวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาลอตเตอรี่ใบนี้นะฮะ
เบื้องต้นครับตำรวจก็ส่งศพไปชนะสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลราชบุรี
เพื่อหาสาเหตุการตายต่อไปก่อนจะประสานญาติและครอบครัวของผู้ตาย
ให้มารับศพไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาครับ